คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุการณ์ที่โพสต์อยู่ในโลกโซเชียลหลายคนเห็นแล้ว
ก็สะเทือนใจกับความคิดของผู้ชายคนหนึ่ง
เขาเป็นโชเฟอร์ขับรถบัสรับทัวร์จีนมาสิบห้าปี
แต่เนื่องจากโควิดสิบเก้ามันระบาดนะครับทำให้ทัวร์ไม่มา
และทีนี้เขาก็ขาดรายได้จากอาชีพนะครับ
เป็นปีแล้วที่ไม่มีรายได้มาแบบนี้
ผู้ชายคนนี้เลยโพสต์ครับขายดวงตาข้างหนึ่ง

เขาบอกหมดหนทางคิดหมดหนทางเดิน
สุดความสามารถแล้วคิดแล้วคิดอีกถึงโพสต์ขายดวงตาข้างหนึ่ง

คุณคิดดูสิเรื่องนี้กลายเป็นเรื่องที่สะเทือนใจเหมือนกันนะฮะ
เพราะว่าเฟซบุ๊คที่ชื่อว่าทวีปมีพันธุ์นะครับ
ได้โพสต์ประกาศขายดวงตาหนึ่งข้าง
โดยเขาเขียนข้อความไว้แบบนี้เลยบอกว่า
รู้อยู่ว่าผิดกฎหมายแต่ความจนมันไม่ปรานี
ถามว่ามีญาติมีลูกไหมตอบว่ามี
แต่ทุกคนมีภาระผมมีกันสามคน
หมดหนทางคิดหมดหนทางเดินจริง
ผ่านร้อนผ่านหนาวมาจะกลับไปใช้ชีวิตบั้นปลาย
ส่งหลานเรียนหนังสือจนสุดความสามารถ
โพสต์ก่อนที่จะไม่มีเน็ตจะใช้

กรุณาอย่าต่อว่ากันเลยถ้าเห็นข้อความของผม
ในการที่จะขายดวงตาชีวิตคนเราไม่เหมือนกัน
คิดแล้วคิดอีกผมจึงโพสต์นะฮะ
เป็นเรื่องราวที่เขาโพสต์ขึ้นนะครับ
ทีนี้ฮะพอโพสต์ลงในโลกโซเชียลนะครับ
มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดความเห็น

บางคนก็เริ่มบริจาคเป็นสิ่งของข้าวสารปลากระป๋อง
ซึ่งคุณทวีปเองก็มาโพสต์
ขอบคุณสำหรับกำลังใจและความช่วยเหลือทุกสิ่งทุกอย่างนี้นะครับ
ทีนี้ผู้สิทธิ์ข่าวของไทยรัฐทีวีของเรา
ลงพื้นที่ที่จังหวัดภูเก็ตนะคุณนะ
ก็ไปพบกับผู้โพสต์ก็คือนายทวีปมีพันธ์นะครับ
นายทวีปมีพันธ์เป็นอดีตพนักงาน
ขับรถทัวร์บริษัททัวร์จีนแห่งหนึ่ง
เขาเปิดเผยชีวิตของเขาบอกว่าไงรู้ไหมคุณ

แต่พอเกิดโควิดสิบเก้าในรอบแรกคือปีที่แล้วนะ

นักท่องเที่ยวจีนเป็นรายได้หลักของบ้านเราเลยนะ

ก็ต้องหยุดขับรถมาตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ปีหกสามแล้ว
แล้วก็ไม่มีรายได้เพียงพอจะมาเลี้ยงครอบครัว
สิ่งที่ต้องการก็คืออยากจะมีงานประจำ

เขายังมีแรงเขายังมีความสามารถในการทำ
เพื่อจะนำรายได้มาจุนเจือช่วยเหลือครอบครัวนะครับ
ซึ่งสิ่งที่ทำได้อยู่ทุกวันนี้ก็คือขับรถรับจ้างได้เงิน
ประมาณหนึ่งร้อยบาทนะครับบางวันเนี่ยไม่ถึงหนึ่งร้อยบาทด้วยคุณก็ไม่เพียงพอต่อการใช้จ่ายนะครับเพราะว่าเขาต้องใช้ในการเลี้ยงดูตัวเองครอบครัวโดยเฉพาะหลานชายที่กำลังเรียนหนังสืออยู่ชั้นม ห้า
ส่วนบ้านที่อยู่ในปัจจุบันเป็นบ้านเช่า

แล้วก็สงสารเขานะครับ
แต่ทีนี้เจ้าของบ้านเช่าเขาบอกว่า
บ้านเช่าหลังนี้ตัวเจ้าของเองก็ต้องผ่อนอยู่คุณ
ก็ต้องหาเงินมาผ่อนนะฮะ
ทีนี้จะไม่เก็บค่าเช่าไปอีกแค่ไหน

นี่นะฮะคุณทวีปเลยบอกว่าตอนนี้หมดหนทางจริง
ร่างกายของผมก็แข็งแรงนะครับ
ผมก็เลยอยากจะขายดวงตาซะนะฮะ
ฟังเสียงของคุณทวีปหน่อยฮะ
แต่เพื่อนร่วมงาน ในวงการรถทัวร์ภูเก็ต

จนว่าบางคนเครียดเป็นเส้นเลือดในสมองตีบก็มีแล้วครับ
ตอนนี้ ล้มระเนระนาดกันทั้งวงการเลยครับผม
ยืนยันคำเดิมครับยังยังพร้อมที่จะให้รู้ครับ
แต่ถ้าได้มาเงินมาสักก้อนได้เก็บไว้ได้ส่งให้หลานเรียน
แล้วก็กลับไปใช้ชีวิตบ้านปลายที่บ้านครับ

เพื่อนในวงการรถทัวร์ภูเก็ตแย่กันทุกคนเลย
บางคนเครียดจนเส้นเลือดในสมองตีบก็มีแล้วนะครับ
ตัวเขาเองยังพอจะมีสุขภาพที่แข็งแรง
แต่ภรรยาเป็นทั้งความดันแล้วก็เป็นต้อกระจกนะครับ
หลังจากที่มีการโพสต์ข้อความไปขายดวงตา
ก็มีเพื่อนโทรศัพท์มาแล้วก็ส่งข้อความมาให้กำลังใจเยอะนะครับ
ถามว่าพี่ทวีปพี่ทวีปยังจะขายดวงตาอีกไหม
ทวีปเขาบอกแบบนี้เขาบอกว่าหากมีคนต้องการดวงตา
ซึ่งผมก็รู้ว่ามันผิดกฎหมายจริง
แต่หากได้เงินมาสักก้อนก็จะเก็บไว้ให้หลานเรียนหนังสือ
แล้วก็กลับไปใช้ชีวิตบ้านปลายที่บ้านเกิดด้วยดวงตาข้างเดียว

ล่าสุดนะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะฮะก็คือนายกเทศมนตรีตำบลฉลอง
นายสำรานจินดาพลก็ประสานให้กับให้นายทวีป
คนที่โพสต์ขายดวงตามาพบที่เทศบาลตะบนฉลองหน่อย
หลังจากที่ทางนายยกเทศก็ลงพื้นที่ไปที่บ้านของพี่ทวีปเขาเรียบร้อยแล้ว
ช่วงค่ำของวันที่สิบเจ็ดมกราคม
แต่ทีนี้ก็ต้องมาพูดคุยกันอีกครั้งนะฮะว่าจะยังไงนะครับ
โดยนายกเทศมนตรีก็บอกว่า
ผมก็ได้รับการประสานจากทางรองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตนะ
คือทางจังหวัดรับทราบความเดือดร้อนของประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ตำบลฉลองแล้ว
รับทราบความเดือดร้อนแล้วก็การประกาศขายดวงตาแล้วนะครับ
ทีนี้ขอให้ช่วยตรวจสอบในเรื่องของการช่วยเหลือ

แล้วก็ทีนี้พอมาพบกับคุณทวีปก็จะต้องวางแผนในการช่วยเหลือ
แล้วก็นัดหมายมาพูดคุยกับทางเทศบาลในวันนี้แหละครับ
จะได้รายงานให้ทางจังหวัดได้ทราบแล้วก็เตรียมหาทางช่วยเหลือนายทวีป
เรื่องอาชีพในระยะยาวต่อไปรวมถึงก็ต้องสำรวจตรวจสอบนะคุณนะ
ใครที่ได้รับผลกระทบจากเรื่องของโควิดสิบเก้าอีกนะฮะ